ตอนนี้เข้าใจว่าหลายบ้านจ่ายค่าไฟเจอบินค่าไฟแพงก็เซ็งใช่ไหมฮะ
แผงโซล่าเซลล์ก็แล้วกันปรากฏว่าบ้านหลังนี้ครับ
พ่อเนี่ยขึ้นไปติดแผงโซลาเซลล์ด้วยตัวเองนะฮะ อ้อ
จังหวะที่ก้าวเดินบนหลังคาเนี่ยไปเหยียบแผ่นกระเบื้องที่ไม่ได้มีคานรอง
พอเหยียบปั๊บก็หล่นยวบยุบลงมากระแทกพื้นตายฮะ อื
นี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณทาวน์ฮาวส์แห่งหนึ่งนะฮะ
ซอยประชาอุทิศ เก้าสิบ อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับพบร่างนายนิรุธอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นพนักงานบริษัท ตายอยู่กลางบ้าน คือสภาพร่างกายก็คือร่วงมาจากที่สูง
แล้วก็กระแทกพื้นอย่างจังนะฮะ พอมองขึ้นไปจากจุดที่ร่างของผู้ตายเนี่ย
นอนแน่นิ่งตรงเนี้ยมองขึ้นไปบนบนเพดานเนี่ยก็จะพบว่าเนี่ยครับ
เป็นรูโบแบบนี้ฮะ แผ่นกระเบื้องเป็นรูแตกแล้วความสูงจากบริเวณหลังคา
ลงมาถึงพื้นข้างล่างเนี่ยประมาณห้าเมตรนะฮะ เศษกระเบื้องที่แตก
ก็หล่นร่วงลงอยู่ที่พื้นข้างล่างเช่นเดียวกันกระจายอยู่เลยเต็มไปหมดเลยฮะ
ตำรวจในพื้นที่ไปตรวจสอบและเก็บหลักฐานครับสอบปากคำลูกสาวผู้ตายบอกว่า
คือพ่อแล้วก็ลูกน้องเนี่ยเขาปีนขึ้นไปบนหลังคาจะไปปิด ติดแผงโซลาร์เซลล์อ๋อตอนนั้นเราอยู่ในห้อง
เพราะว่าช่วงนี้ค่าไฟแพงมากไง ไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ได้ยินเสียงเหมือนกับ
กระเบื้องแตก แล้วก็ได้ยินเสียงแม่กรีดร้องเสียงดังมาก วิ่งมาดูก็เห็นร่างพ่อนอน
ไม่มีสติอยู่ที่พื้นพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ไม่เป็นผล ส่วนลูกน้องของพ่อเนี่ย
บอกว่าอ๋อเฮียเขาเนี่ยเหยียบบริเวณที่มันไม่มีคานเหล็กรองรับน้ำหนัก
คือมีแต่แผ่นกระเบื้องเปล่าเลยฮะพอเหยียบปั๊บ
ก็ร่วงปุ๊บลงมาเลยฮะ แล้วทำไมเขาถึง ไปขึ้นไปติดตั้งโครงแผงโซลาร์เซลล์ครับกับแผ่นมันนะครับ พี่เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่ตกครับ ครับผม ครับ ส่วนเราก็อยู่ข้างบนเหมือนกัน ก็อยู่ข้างบนครับแต่อยู่คนละฝั่งคนละหัวหัวกระท้าย แล้วทำไมเขาถึง ตกลงมา อ๋อ เหยียบไปเหยียบพาดเหยียบตรง ไปเหยียบกระเบื้องครับกระเบื้องไม่ไม่มีเหล็ก ลงเลยครับ
ไม่รู้แต่เขานอนนิ่งเลยครับตอนนั้น แสดงความเสียใจด้วยนะครับ วันนี้คุณกั้งพัชรวรินทร์นักข่าว
ไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งฮะไปเจออุปกรณ์ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็สายไฟเนี่ย

แล้วก็มีบันไดเหล็กปีนขึ้นไปบนหลังคา

ญาติผู้ตายบอกว่าคือผู้ตายเนี่ย
ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านช่วงหกโมงเช้า
คือขึ้นไปแต่เช้าเพราะว่าอากาศมันยังไม่ร้อนไง

รีบขึ้นไปทำก่อนให้เสร็จมีลูกน้องปีนตามขึ้นไป
คือตั้งใจว่าพอละ
บินค่าไฟมันแพงเหลือเกินอากาศมันร้อนจัด

แผงโซล่าเซลล์หน่อยก็แล้วกัน
เห็นเขาว่าประหยัดไฟนี่นะฮะ

ขึ้นไปได้แป๊บเดียวได้ยินเสียงดังโครมคลามฮะ

เพราะไปเหยียบแผ่นกระเบื้องจุดที่ไม่มีคานเหล็กยึด
แล้วตรงจุดนั้นเนี่ยคาดว่ากระเบื้องน่าจะเป็นกระเบื้องเก่าด้วยฮะ
เพราะว่าถ้าเทียบกับอายุของบ้านเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว
บวกกับน้ำหนักตัวของผู้ตายด้วย
ครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
แต่ก็อยากจะฝากย้ำเตือนทางครอบครัวบอกว่า
ทุกบ้านทุกครอบครัวขอให้เพิ่มความระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับ

ความรู้เรามันน้อย
อย่างติดแผงโซลาเซลล์เราไม่รู้อะ

ผมว่าน่าจะให้ช่างทำดีที่สุดแล้วอย่าไปทำเอง
ถ้ามันเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาก็มัน
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ถือได้อือเลยลงมาก็
โอ้ยแกคน ผูรูปร่างใหญ่ฮะน้ำหนักไม่แปดสิบโลนะเจ็ดสิบ
สิบโลอะ ตัวใหญ่อะมันตัวใหญ่

ในเบื้องต้นก็สาเหตุการตายคือหัวกระแทกพื้นอย่างแรง

ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยนะครับ